เพราะซ้ำกรรมสัตว์เธอติดโควิด

ถูกสามีทำร้ายร่างกายแล้วก็ไล่ออกจากบ้าน
หอบเสื้อผ้าออกจากบ้านไปนั่งอยู่ริมถนนฮะ
ผัวไล่ออกจากบ้านเลยเหรอฮะ ใช่ครับ
นี่คือเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงตำรวจไปทหารไปกู้ภัยไป
ไปตรวจสอบนะครับผู้หญิงคนหนึ่งมานั่งห่มผ้า
โดยมีกระเป๋าเสื้อผ้าวางอยู่ข้างตัวที่ริมถนนสุขุมวิทย
ใกล้ทางขึ้นสถานีรถไฟฟ้าศรีนคริน
ถนนสุขวิทย์ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ทราบภายหลังว่าผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบสี่ปี
ตรวจสอบประวัติพบว่าเธอเข้าตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็ผลตรวจยืนยันออกมาวันที่เก้ากรกฎาคม

ผู้หญิงอายุห้าสิบปีเป็นแม่ของคนนี้
เป็นแม่ของคนที่มานั่งข้างถนนเล่าแบบนี้บอกว่า
ลูกสาวเนี่ยแยกไปอยู่กับแฟน
หลังจากมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างหนัก

ลูกสาวก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
พอผลออกมาว่าติดเชื้อเท่านั้นแหละนะ
ลูกสาวก็กักตัวอยู่ที่บ้าน
เมื่อวานนี้ลูกสาวโทรมาบอกว่า
โอ้แม่อาเจียนอะอาเจียนแล้วท้องเสียด้วยเจ็บหน้าอกด้วย
แม่ก็เลยบอกไปหาหมอเลยลูก
แต่พอหมอนะฮะพอไปหาหมอเนี่ย

คืออย่างนี้หมอมาหาที่บ้าน
มาหาที่บ้านพอพอหมอเข้ามาปั๊บ
คนที่บ้านแฟนไล่เลยไม่ให้เข้าไปนะฮะ
แล้วแฟนก็ทำร้ายร่างกายลูกสาว

ต้องหอบเสื้อผ้าพาร่างกายอาบอบช้ำ

ขอไปฮะกลับไปก็เดี๋ยวคนที่บ้านแม่
ติดโควิดขึ้นมาจะทำยังไงอะนะฮะหาทางออกไม่ได้จริง ๆ ครับ เป็นโควิด ใช่ค่ะ เป็นโควิด แล้ววันนี้
เขามีอาการอะไร เขาเป็นตั้งแต่เมื่อวานเขาบอกท้องเสีย แล้วก็เจ็บหน้าอก อืม ที่บ้านเขาก็รู้แล้วก็มาไล่แล้วก็ตี พอรู้แล้วก็ไล่ตีมาผัวน่ะตีมาแล้วมันเดินมาจากวัดในอะ แล้วเขาพักอยู่วัดในเหรอพักกับแฟนเขาพักใน แฟนของวัดในตามหลักก็กักตัวอยู่ที่นู่น เออแล้วทีนี้คุณหมอโทรบอกคุณหมอคุณหมอเขาบอก ลูกบอกเจ็บหน้าอกก็เลยให้คุณหมอไปดูใช่ไหมคะ เขา อ่า อ่า
เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจต่อต้านโควิดนะครับ

ตรงจุดที่ผู้หญิงคนนี้
ไปนั่งไปสัมผัสเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน
โดยรอบด้วยเนื่องจากจุดนี้อยู่ใกล้ชุมชนนะครับ
แล้วก็มีคนพักอยู่แถวนี้เป็นจำนวนมากเลยนะฮะ